ดูเรื่องราวของร้านอาหารร้านหนึ่งเรียกได้ว่า
มีเลือดนักสู้ของจริง
กับร้านร้านนี้นะครับเป็นร้านอาหารเลือดนักสู้

ชกนี่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเจ้าของร้านเขารักในการต่อยมวยมาก

ป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก โอ้ยจำได้คุณคุณ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปติดตามเรื่องราวของเขากันเลยครับ

วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
แต่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวป๊อกแบบธรรมดาแน่นอน

แต่ก่อนพี่ต้อมนั้นเป็นนักมวยอาชีพค่ะ

จึงทำให้พี่ต้อมต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวแบบเต็มตัว
ชักอยากจะรู้เรื่องราวความเป็นมาของก๋วยเตี๋ยวนักมวยแล้วสิคะ
เดี๋ยวเราไปฟังจากปากพี่ต้อมเขากันดีกว่าค่ะ
แรกเริ่มแต่ก่อนผมเป็นนักมวยอาชีพที่มีหน้าที่กินนอนซ้อม
เวลามีรายการก็ไปชกครับ
ก็ได้วันละสามร้อยขยันมากก็ได้แค่สามร้อย
ก็เลยมองหาอาชีพที่มันจะหล่อเลี้ยงครอบครัวได้
ก็เลยฝึกขายก๋วยเตี๋ยวครับ
การต่อยมวยมันคืออาชีพที่หล่อเลี้ยงความฝันของผมครับ
ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวมันคืออาชีพที่หล่อเลี้ยงชีวิตหล่อเลี้ยงครอบครัวครับ
ต้อมนั้นยึดทั้งสองอาชีพค่ะ
ทั้งการขายก๋วยเตี๋ยวที่เป็นอาชีพหลักแล้วก็การต่อยมวยที่เป็นอาชีพรอง
ทุกวันตอนตีสี่พี่ต้อมต้องตื่นไปซื้อของมาทำก๋วยเตี๋ยวก่อนจะออกไปฟิตซ้อมร่างกายและกลับมาอาบน้ำแต่งตัว
เตรียมจัดของเพื่อไปขายก๋วยเตี๋ยวให้ทันสิบโมงของทุกวันค่ะ
อาจจะฟังดูแล้วเหนื่อย ไหนจะซ้อมมวยและต้องกลับมาขายก๋วยเตี๋ยวอีก
เพราะทั้งสองอย่างที่เห็นเป็นสิ่งที่พี่ต้อมเขารักมากค่ะ เมื่อพี่ต้อมจัดร้านเสร็จก็ได้เวลาออกไปขายของแล้ว
โดยพี่เขาจะขายในที่ประจำนั่นก็คือหลังหอพักนักศึกษาแถวมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือกันค่ะ
โอ้โห ดูสิคะลูกค้ารุมเต็มเลย
อยากรู้จังค่ะว่าพี่เขามีสูตรเด็ดอะไรทำไมลูกค้าถึงติดกันตรึมแบบนี้
สูตรก๋วยเตี๋ยวได้มาจากญาติก็ให้สูตรมา
ผมก็ไปเรียนรู้ฝึกวิธีทำจากเขาครับ
คนที่ให้สูตรมาเขาแนะนำให้ใส่กระดูกหมูลงไปเยอะ
มันจะช่วยให้น้ำซุปของเราหวานครับ

ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับเข้มข้นแล้วก็
ถูกใจถูกใจมีหลายอย่างให้เราเลือก
ราคาไม่ได้แพงนะครับ เขาจะมี
เขาจะมีเป็นลักษณะของพริกพริกเผาที่ใส่นะครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบลักษณะน้ำข้นที่ที่ค่อนข้างจะถูกใจ
เจอผมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นครับ
ที่หลังมพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ผมโดยตรงเลยครับ

รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกป๊อกไอ้ป๊อกป๊อกป๊อกนี่แหละ

เสียงสวรรค์เลยเวลาหิวได้ยินนี่บอกโอ้โหวิ่งหา
ใช่ไหมได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกโอ้ป๊อกป๊อกเด้งป๊อกเด้ง

เกี่ยวไม่เกี่ยว ตำรวจ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเป็นก๋วยเตี๋ยวในตำนานใช่ไหม